ขอรำลึกถึงเรื่องราวต่อไปนิดนึงนะครับ ผมจะเกริ่นๆนะครับ แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่ว
พิมพ์มันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมท อง ครับ อ๋ อ จะพูดถึง คุณครู เหรอครับ อือฮึครับครับ พูดแบบ นี้นึกถึงพระคุณของคุณครูใช่เมื่อวานนี้นะครับวัน พฤหัสบดี หลายโรงเรียนนะครับก็มีการไหว้ครูกันเกิดขึ้นนะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศการไหว้ครูนะครับ ค่ะครับ
ของบรรดาลูกศิษย์และคุณครูนะครับ

เริ่มกันที่วิทยาลัยการอาชีพ
ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ

ทำพานไหว้ครูที่บอกว่าไม่เหมือนใครครับ

นี่ฮะตอนเป็นเด็กเราก็ต้องนั่งคิดเหมือนกันเนาะ

เวลาที่จะถึงวันครูเอ๊ะปีนี้จะทำทานอะไรดีเนาะ
มีความแปลกและสวยงามและยังทรงคุณค่าเนอะ

ท่อไอเสียรถยนต์เห็นไหมฮะ อ๋อ

เขาบอกว่านำชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์ต่างนะครับ
นำมาประดับใส่พานดอกไม้ทูบเทียนไหว้ครู

แล้วก็หนักกว่าเพื่อนแต่ว่าก็สร้างรอยยิ้มนะครับ
น่ารักอีกแบบนะครับครูก็ยิ้มแล้วครับ
ขณะที่แผนกไฟฟ้านะครับก็นำมิเตอร์ไฟฟ้า

ส่วนแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็นำแผ่นวงจรมาตัดแต่งประดับพานเช่นกันนะครับ

ไปต่อกันที่โรงเรียนหลักเมืองจังหวัดมหาศาลคามครับ
พานไหว้ครูที่เรียกเสียงฮือฮาของพานนักเรียนป หกทับหก
เป็นพานดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็เป็นขันโตกแทนพานครับ
เพราะประดับประดาไปด้วย นี่แหละครับกะหรี่พับครับ กะหรี่พับ

ส่งกลิ่นหอมเยาวยวนแล้วก็ยั่วยวนเพื่อนรอบข้างเป็นอย่างมาก

เออ คุณผู้อำนวยการเสร็จปั๊บหยิบทันทีเลย กินอย่างอร่อยทุกคน ครับ
แล้วก็คุณครูมาทานแบบนี้แหละครับน่ารักไหมฮะ ผอเปิดก่อน
นี่ไหว้ครูเสร็จแล้วเขาอิ่มท้องกันเลยนะ ใช่นะครับ เด็กๆครับนี่สารคามแต่ที่ชัยนาทเนี่ยหนักกว่านั้นนะครับ ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีการที่แบบว่าเป็นการไหว้ครูที่ไม่เหมือนใครนะครับ
ที่นี่ครับ เออดูครับมองใกล้ๆนะฮะ นี่เหรอ
ตรงนี้นะครับเพราะว่าพานไหว้ครูของนักเรียนชั้นประถมปีที่ห้า
เขาบอกว่าพานดอกไม้ทูบเทียนไม่พอครับดูดีดูดีดูดีฮะ
เป็นอะไรครับ น้ำพริกกะปิ ข้าวสวยๆร้อนๆ มี ครบเลยค่ะ ค่ะ
นี่ครับมาเลยครับครับเห็นไหม ครับ นี่น้ำพริกกะปิ ผักสด
พอเสร็จพิธีนะครับ นักเรียนก็ลงมือกินข้าวน้ำพริกกะปิร่วมกันนะครับ
ทั้งคุณครูและนักเรียนนะครับบอกว่าเป็นการสร้างความสามัคคี
แล้วก็เพื่อนปห้าบอกว่านะครับนางเด็กหญิงนะครับสสิพิมพ์ปั้นนิ่ม
ตัวแทนนักเรียนบอกว่าโอ้สาเหตุเพราะว่าตอนแรกก็หิวข้าวกัน
แล้วดูสิ น่ารักอีกแบบหนึ่งนะฮะ ดูสิครับ จิ้มผักผักต้ม จิ้มน้ำพริกกะปิ ได้ประโยชน์ด้วย
เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เห็นไงอย่างปีที่ผ่านมาก็เป็นทุเรียนใช่ไหม
เรียนลูกเดียวใส่พานแล้วก็บอกว่าเรียนลูกเดียวแบบนี้ให้กับคุณครู
คุณผู้ชมบอกกันเข้ามาหน่อยละกันนะคะว่ามีไอเดียจัดพานยังไง
เพราะว่าตลอดทั้งเดือนนี้เดือนมิถุนายนหลายโรงเรียน
ทุกวันพระรหัสบดีก็จะมีการจัดพิธีไหว้ครู
เผื่อใครที่ยังไม่ได้จัดโรงเรียนไหนยังไม่ได้จัด
ดูรายการของเราดูไลน์หน้าจอจะได้เป็นไอเดียไง
แต่อย่าลืมคิดถึงเรื่องของความหมายดีในการจัดทานด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นดอกเข็มความฉลาดหลักแหลมย่าแพรก